ถึงความน่ารักคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะ
นี่ไม่ใช่หน้าร้อนแต่ทำไมพักหลังเนี่ยซุปตาบ้านเราโดยเฉพาะสาว
ถึงได้น่ารักกันหลายคนเลยค่ะ
โดยเฉพาะรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งค่ะ
เปลี่ยนลุคใหม่คุณผู้ชมตัดผมสั้นตาชมากจริงเลยค่ะ
ไปดูภาพนี้เลยนะคะคนแรกพี่นัทมีเรียค่ะ

เรียกว่าคนแซวทั้งวงการนะคะ
เพราะว่าหั่นผมสั้นเปรี้ยวจี๊ดจริงค่ะ
ลูกนี้คุณผู้ชมบอกเลยนะคะเข็ดฟันไปเลยค่ะ
ทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการชมกันไม่หวาดไม่ไหว

แล้วลุคนี้นะคะทำให้นึกถึงพี่นัทมีเรีย

ให้ดูคลิปนี้นะคะแฟนคลับทำให้

สมัยที่เป็นนักร้องเนี่ยผมสั้นนะคะ

วกลบคุณหารผ่านไปยี่สิบเอ็ดปีคุณผู้ชม

คือไม่ได้มีความต่างอะไรมากมายเลย

พี่นัทมีเรียของเราอายุจะห้าสิบกระหลัดแล้วนะ

ลูกใหม่พี่นัทอายุเป็นแค่ตัวเลขจริง

เป็นนักร้องแล้วร้องตามกันใหญ่เลยนะเพลงอะ

แบบนี้ใช่ป่ะ โอ้นะคะ เขาดังเยอะ

นี่กระเช้าสีดาคุณนุ่นมาแล้วไง

เราเห็นลูกผมดำคลับยาวสลวยค่ะ

สุดคูลมากเนี่ยให้ดูลุคนี้เลยนะคุณผู้ชม

เท่พี่นุ่นก็จัดให้จริงนะคะ
นี่แค่หยิบวิกผมบ๊อบสั้นมาลองเปลี่ยนลุคดูนะคะ

ขนาดคริสหอวังยังเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
บอกว่าตัดเลยตัดจริงเลยนะคะ

หน้าเด็กไงตัดอะไรก็คือดูน่ารักไปหมดเลยนะคะ

ละครที่ละครเกาหลี

ตันใช่ไหม เขาปริ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นั่นแหละนั่นแหละ

แต่ก็สวยดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ